ศึกบางรจันทร์จำให้มั่นพี่น้องชาวไทย
เกิดอะไรขึ้น จำได้ไหมครั้งนั้นคือ

ค่ะ ร้านข้าวแกงบางระจันกู้ศึกเหมือนกันศึกเศรษฐกิจค่ะคุณ โอ้โห อยากจะพาไป
ที่นี่ที่นี่ราดสองอย่างยี่สิบห้าบาทเองคุณค่ะสุดยอด
คนก็เลยแน่นขนาดแบบนี้นะคะที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ก็คือร้านข้าวแกงบางระจันตั้งอยู่แยกไฟแดงห้างสรรพสินค้าพรอมเมนาดา
อำเภอเมืองเชียงใหม่ทางไปอำเภอแม่อ่อนนะคะเอ้าบางระจัน
ร้านข้าวแกงบางรจันทร์ทำไมมาตั้งที่เชียงใหม่มันมีที่มาที่ไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เอาแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมค่ะร้านข้าวแกงเนี่ยนะจะบอกว่าขายถูกมาก
แล้วคนแวะเวียนไปไม่ขาดสายคุณดูนะโอ้โหข้าวคูณจานแบบเนี้ยอืม
หนึ่งราดหนึ่งอย่างยี่สิบบาทราดสองอย่างยี่สิบห้าบาท
แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากสั่งเป็นกับเออ
กลับไปทานที่บ้านยี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะ สุดยอด

นะคะ อยู่ที่เชียงใหม่นะ ไปคุณเนี่ยหกโมงแล้วซื้อตั๋วยังทัน ไป ทันใช่ไหม ไปกินข้าวแกงยี่สิบบาท ค่ะ เออน่าน่ากินเนอะ นะฮะอะผมขออ่านข้อความหนึ่งผมชอบมากจากคุณอุ้มนะ ถ้าเกิดขออ่านผิดต้อง
ออภัยเขาบอกว่าโรงเรียนบ้านด่านสุโขทัย
ครูให้ค่าอาหารกลางวันกับผู้ปกครองของเด็ก
ให้ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยเวียนกันรับจ้างไปทำอาหารกลางวันให้กับลูกหลาน
ถ้าอยากให้ลูกหลานกินดีก็เพิ่มงบเข้าไป
ผู้ปกครองทุกคนมีส่วนร่วมในการทำอาหารให้กับลูกหลานกิน

ใช่ใช่ แต่ก็ต้องบริหารจัดการเงินเอง

เห็นใจลูกหลานที่แบบถึงไม่ใช่ลูกตัวเองก็เป็นห่วง

พูดง่ายคุณกินแบบนี้จะโตได้ไง